คุณผู้ชมฮะผมอยากเล่าเรื่องนี้มากด้วย
และอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมานะครับ
เรื่องของชื่อเล่นที่กลายเป็นเรื่องที่ไม่เล่นแล้ว ใช่

เพราะอะไรมันเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
คือผู้ปกครองแจ้งคุณครูไป
บอกคุณครูทำไมชอบเขียนชื่อเล่นลูกชายเนี่ย

ซึ่งสะกดด้วยสะเอมอม้าสบศรีเพราะว่าแปลว่าเกิดเดือนเมษายน

เป็นเมฆใช้ทอทง
สะกดผิดแบบนี้ลูกชายจะสับสนลูกชายปหนึ่งเอง
คือเป็นวัยที่กำลังแบบจำแล้วก็เขียนชื่อตัวเองไง
และทีนี้ครับแม่ก็เลยแชทไปคุยกับคุณครู
คุณครูคะเมื่อไหร่จะเขียนชื่อลูกชายดิฉัน

เขียนเป็นเมธแบบนี้มันส่งผลกระทบแล้วนะตอนนี้ ส่งผลกระทบอย่างที่คุณอริยาบอกจริงพอแม่จะให้เด็กเขียนชื่อเล่นตัวเองอะอาเมธลูกเมธเขียนชื่อเล่นสิ เด็ก ไม่กล้าเขียนไม่ มั่นใจค่ะ ผมไม่ มั่นใจอะผม ไม่รู้ว่า

ต้องเขียนแบบครูหรือเขียนแบบแม่บอก
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วมันก็ลามไปถึงเรื่องคำพูด
ระหว่างคุณแม่คุณพ่อกับคุณครูในโรงเรียน

ตอนที่บุกไปถึงโรงเรียนคุณผู้ชมฟังเสียงกันหน่อยฮะ
การที่ครูพิมพ์หรือพิมพ์กับผู้ปกครองมาแบบนี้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

เนาะพอใจไหมคะ แล้วแล้วคุณครูมีปฏิกิริยาไหมผมจะกล้า

อย่างที่บอกเรื่องชื่อเล่นไม่เล่นแล้วนะฮะ
เพราะมันลามไปถึงอีกเรื่องอื่นแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมฮะคือเอาจริงแล้วนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ว่าคุณครูชอบเขียนชื่อเล่นของลูกผิด
จากน้องเมษเพราะว่าคุณแม่ตั้งใจที่จะตั้งชื่อให้ลูกเลย

แต่ครูเขียนเป็นทอทงจนทำให้เด็กสับสนว่าเขียนยังไงกันแน่
แต่ปรากฏว่าถูกคุณครูสวนกลับมาในแชท
บอกว่าเป็นแค่ชื่อเล่นไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ไม่ได้ใช้ชื่อในทางราชการไม่เหมือนชื่อจริง

แล้วก็ตอนสุดท้ายนะคุณแม่ก็พยายามอธิบายเหตุผลไป
ครูสวนกลับมาอีกบอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้
จบนะพอใจไหม
แชทก็กลายเป็นการบุกไปที่โรงเรียน
ไปพูดคุยกับทั้งคุณครูแล้วก็ผู้มนวยการของโรงเรียน
คุณแม่คุณพ่อก็หงุดหงิดขึ้นมาอีก

พอขึ้นปสองเปลี่ยนครูประจำชั้นก็จบเรื่องกันไป
ก็นี่ไงก็เหมือนกับว่าอ้าวพอ.
แทนที่ผอจะอยู่ทางฝั่งผู้ปกครองบ้าง
เปล่าเลยกลับกลายเป็นบอกว่าให้พ่อแม่อดทน
หรือพอควรจะตรวจสอบนะ
ประเด็นเรื่องของการเขียนชื่อเล่นเด็กผิด ค่ะ
ประเด็นที่ครูใช้คำพูดหรือว่าแชทแบบนี้
อะไรแบบนี้มันคือหลายประเด็น
เพราะว่าพ่อแม่ของเด็กบอกว่าทนไม่ไหวเหมือนกัน
อยากให้ลูกอยู่กับครูที่มีพฤติกรรมแบบนี้

อ๋อโอเคเดี๋ยวจะคราวหน้าจะสะกดให้ถูกต้องนะคะ

เรื่องนี้พอแชร์ในโลกโซเชียลคนก็เห็นเป็นสองฝั่งนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องชื่อเล่นที่สะกดผิดหรือไม่สะกดผิดเนี่ยนะฮะ
คนก็บอกโอ้ไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็คำอ่านเหมือนกัน
เออสมมุติคุณน้ำแข็งเขาสะกดคุณน้ำแข็งเป็นอะไรดี
นอนหนูไม่โทรสระอามอม้าน้ำแบบนี้
เหรอเออสะกดบุ๊กเป็นบูธ บุ๊กสะกดด้วยคอควายกับสะกดด้วยกอไก่
เราก็รู้สึกมันผิดไงเพราะเราเริ่มต้นมาตั้งแต่เด็กเราใช้คอควาย
อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมฮะแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ
แต่เรื่องนี้มีความคืบหน้าตรงที่ว่าวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
ไปพูดคุยกับผู้ปกครองของเด็กปหนึ่งเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอได้ไลน์ไปบอกครู
ก็แค่ขอความร่วมมือให้เขียนเหมือนกันทุกครั้งได้ไหม
คุณพ่ออธิบายเองแต่ว่ากลายเป็นว่าครูตอบกลับมาแบบประชดประชัน
แล้วก็ไม่ใช่วิสัยของคุณครูนะฮะ
ผู้ปกครองก็เลยติดใจสงสัยตรงเรื่องนิสัยของคุณครูด้วยครับ

ผมมองว่ามันเป็นการแบบประชดประชันเกินไปครับ

มันสอนให้เห็นถึงว่าอุปนิสัยของครูเป็นยังไงครับ
เรื่องชื่อไอ้เรื่องชื่อเขียนผิดอะไรเนี่ยผมไม่ซีเรียสแล้วอืม
แล้วบางคนเขาก็บอกว่าผมเรื่องเยอะเรื่องอะไรอย่างนี้
ผมว่าไอ้คนที่ทำให้เรื่องเยอะไม่ใช่ผมครับน่าจะเป็นคุณครูมากกว่า
ครับนั่นแหละก็
พิมพ์มาแบบนั้นผมก็ดูแล้วมันเหมือนไม่ค่อยเล่นหู
ผมคิดไปเองหรืออะไรไม่รู้นะแต่ว่า
ผมก็เลยเอาไปลงโซเชียลเพื่อที่ให้สังคมเขาตัดสินอะไรกันดูนะ
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าโอ้จะอะไรนักหนากับอีกแค่ชื่อเล่น

แต่อีกฝั่งนึงเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วครูไปตอบแบบนั้นได้ยังไง

อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวคุณผู้ชมขออนุญาตแสดงนิดหนึ่ง
คือพอชื่อเล่นเด็กแล้วก็เด็กยังอยู่แค่ป๑
อย่างที่บอกว่าเด็กจะสับสนว่าตกลงแล้วชื่อเล่นเรา
สะกดด้วยอะไรกันแน่คุณแม่ก็จะดูแลน้องยากแล้ว
คุณลูกก็จะบอกคุณครูเขาบอกให้สะกดด้วยทอทงครับ
อย่างนี้คุณแม่จะบอกว่าไงล่ะ
ตั้งชื่อหนูมาสบฤษีลูกเชื่อแม่นะเชื่อแม่อย่างนี้เหรอ?

สมมุตินะมันก็เกิดปัญหาเพราะเด็กยังเล็กอยู่
ถ้าเด็กโตแล้วแบบว่าคิดได้คิดถูกมันก็ไม่มีปัญหานะครับ
คุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็ต้องไปหาผู้มนวยการโรงเรียนด้วย
พอโรงเรียนบอกแบบนี้ก็ยอมรับ
เรื่องของการใช้ภาษาและการสื่อสารระหว่างครูกับผู้ปกครอง
มันทำให้เกิดความหมายไปอีกแบบเลยนะ
ดังนั้นเดี๋ยวจะปรับปรุงไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีก

ภาษาในการพิมพ์นะคะสื่อสารออกมาเนี่ย
โดยที่อาจจะผู้ปกครองอาจจะเข้าใจไปในอีกความหมายหนึ่ง
แต่คุณครูก็จะพูดในลักษณะเออแบบนี้นะอะไรแบบนี้
ค่ะแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้ ได้ดูเนอะว่ามันมีข่าวออกไป
ก็เข้าใจความรู้สึกของผู้ปกครองนะคะ
แล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็ ผู้ปกครองเนี่ยก็ได้เข้ามา
ที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เชิญคุณครูนะคะ
มาพูดคุยกับผู้ปกครอง
แล้วก็ได้ทำความเข้าใจกันไปนะคะเมื่อวาน
ดิฉันก็ขอโทษผู้ปกครองแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านด้วยนะคะ
ดิฉันก็ขอโทษไว้นะที่นี้
พอก็ยกมือไหว้ขอโทษผ่านสื่อเลยนะครับ
คุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาในเฟซเยอะมาก
เยอะมากจริงขอบคุณด้วยทุกข้อความเลยนะฮะ

ก็ไม่ค่อยแตกฮะไม่ค่อยแตกฮะ
แต่ว่าจะบอกว่าคุณครูไม่น่าแบบว่าไปเขียนประชดประชันคุณพ่อคุณแม่เขาแบบนั้นนะฮะ